คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เป็นเรื่องที่ต้องให้กำลังใจ
นั่นก็คือเรื่องของน้องมะนาวแม็กซิม
ที่ตอนนี้เธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีเพื่อนนางแบบ

นี่แหละค่ะนางแบบสาวชื่อดังก็คือคุณเอมมี่แม็กซิม
มาพร้อมกับพี่ชายมาพร้อมกับพี่สะพ้ายแล้วก็น้องชาย
ไปเยี่ยมคุณมะนาวแม็กซิม
หรือว่านางสาววิราลักษณ์สุทธิประพา
ไปที่ตำบลสะประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ซึ่งทั้งสองคนเขาก็เป็นเพื่อนกันนะคุณ
พอเจอหน้ากันก็โอ้โหโอบกอดกันแน่น
แสดงถึงความรักความผูกพันน้ำตาคลอเลยนะคะ
แล้วก็คุณเอมมี่บอกกับแม่ของน้องมะนาว
บอกแม่ถ้าเกิดว่าขาดเหลืออะไรเนี่ยต้องการอะไรเนี่ย
โทรหาเอมมี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ
ซึ่งตอนนี้คุณเอมมี่เขาก็บอกว่าเป็นห่วงน้องมะนาว
เพราะว่าเธอก็ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้าย
แต่อาการหลังจากที่คุณเอมมี่ไปเยี่ยมเนี่ย
คุณเอมมี่ก็เล่านะว่าน้องมะนาวอาการดีขึ้น
คุยได้มากขึ้นไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อสองวันก่อน
แล้วสีหน้าสีตาก็ดูสดชื่นขึ้นเนี่ยค่ะ
ป้อนน้ำให้ด้วยแบบนี้ยังยิ้มได้ยังหัวเราะได้
ส่วนแม่ของน้องมะนาวก็บอกว่าอาการน้องดีขึ้นจริง
ไม่ต้องใช้ถังออกซิเจนแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะคะ
แล้วก็เมื่อวานที่คุณเอมมี่เขาไปเยี่ยมเขาบอกว่าเนี่ย
มะนาวนะสามารถที่จะกินโจ๊กได้ เยอะขึ้นด้วย ครับ
แล้วสิ่งที่คุณเอมมี่บอกก็คือเรื่องพวกข้าวของเครื่องใช้
เขาบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณมะนาวเนี่ยต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ย
เกือบสิบชิ้นเลยนะซึ่งเมื่อวานเธอก็เอาไปให้ด้วยนะคะ
ดังนั้นเรานำเสนอข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจ
ใครที่พอมีกำลังจะช่วยเหลือได้ก็สามารถช่วยเหลือได้นะคะ
เราขึ้นเลขที่บัญชีให้แล้วหน้าจอตอนนี้
ธนาคารกสิกรไทยนางสาววิราลักษณ์สุทธิประภา

หรือว่าจะโทรไปหาแม่ของน้องมะนาวก็ได้ว่าต้องการอะไรขาดเหลืออะไร
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปไซส์ไหนยังไงติดต่อได้เลยนะคะ
เบอร์คุณแม่ของน้องมะนาวนะคะ